อะไปค่ะอีกหนึ่งเจ้าอาวาสนะคะวงการพระเขาบอกว่า
ท็อปฟอร์มจริงช่วงนี้เมื่อกี้นี้เจ้าอาวาสขอนแก่นใช่ไหมคะ
ครับนี่เจ้าอาวาสวัดดังอุทัยธานีค่ะ
เมาเหล้าวันคริสต์มัสนะยี่สิบห้าธันวาคม
แล้วไปขับกระบะชนรถชาวบ้านเนี่ยพังเสียหายไปสี่คัน
ตำรวจจับแล้วตอนนั้นบอกโอ้พอดีท่านบาดเจ็บ
ต้องไปรักษาตัวก่อนวันนี้ก็เลยนัดมาคุยกัน
บอกว่าโอ้ต้องศึกแล้วล่ะท่านเพราะว่าวันเกิดเหตุจับเป่าอะ

พุ่งทะลุสองร้อยไปตั้งไม่รู้เท่าไหร่อะค่ะ

บอกบวชมานานเพิ่งทำผิดครั้งแรก
ไม่ศึกได้ไหมอุ้ยเกลี้ยกล่อมเป็นชั่วโมงอะ

มันเป็นไปไม่ได้จริงท่าน
ตำรวจสภเมืองอุทัยธานีนำตัวพระสมุชัยภูมิ
ภูมิปัญโยเจ้าอาวาสวัดดงเศรษฐี
ไปพบกับพระครูอุปกิจปริยัตยากรนะคะ
เจ้าคณะอำเภอหนองขายอย่างเพื่อจะให้ศึก
ต้องคุยอยู่เป็นชั่วโมงอะพี่อุ๋ยกว่าจะยอมศึกอะค่ะ
เพราะว่าพระรูปนี้เนี่ยบอกว่า

เพราะว่าบวชเป็นพระมานานขอศึกวันอื่นได้ไหม
เจ้าคณะอำเภอก็พยายามเจรจาบอกมันไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้

อาตมาเพิ่งทำผิดกฎของสงฆ์ไปดื่มยาดอง
แล้วเกิดอุบัติเหตุแค่ครั้งเดียวเอง

แต่ขอขึ้นศาลทั้งที่เป็นพระสงฆ์ได้ไหม

โยมเป็นจำเลยมันดูไม่ดียังไงก็ต้องศึก
สุดท้ายชั่วโมงหนึ่งผ่านไปถึงจะยอมศึกอะค่ะ
แล้วตำรวจถึงได้นำตัวส่งฟ้องศาลได้นะคะ

ก็ไม่ควรจะไปดื่มไม่ควรจะไปขับรถอะไรตั้งแต่แรกอยู่
เขาบอกว่าเพิ่งทำผิดครั้งแรกเพิ่งดื่มยาดองแล้วขับรถชนครั้งแรก
ศึกอะดีแล้วนะศึกอะดีแล้วล่ะนะ
อยู่ไปชาวบ้านเขาก็จะด่าเปล่านะฮะ